ก็จะเห็นร้านอาหารน้องใหม่ที่ได้รับการเนรมิตพื้นที่เจ็ดไร่
ให้เป็นบรรยากาศโรงงานผลิตตุ๊กตาไตฮอนแลนด์นะคะ
แล้วก็ยังมีการสร้างสตอรี่น่ารักเกี่ยวกับเจ้าหมีดำด้วย
เราติดตามคุณกมลวันการีพัฒน์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รับประทานอาหารในบรรยากาศสุดแสนจะน่ารักนี้กันเลยค่ะ
แลนด์มาร์คแห่งใหม่บนถนนราชพฤกษ์
ต้องยกให้เจ้าวิลลี่ ตุ๊กตาหมีสีดำตัวอ้วนกลม
ที่คอยยืนต้อนรับลูกค้าเข้าร้านวิลล่าเดอร์แบร์
ทางร้านได้สร้างสตอรี่เก๋ภายใต้คอนเซ็ปต์
โรงงานผลิตตุ๊กตาหมีสไตล์ฮอลแลนด์ค่ะ
ตัววิลลี่เองเนี่ยเป็นหมีที่ชอบการกินนะครับ
คราวนี้เขาก็เสาะหาเครื่องดื่มอาหารที่เขาชอบมา
แล้วก็มีความคิดว่าอยากจะเปิดเป็นโรงงานอาหาร

ก็เลยชวนเพื่อนๆมาเปิดเป็นโรงงานอาหารที่นี่นะครับ

โรงงานผลิตตุ๊กตาบนเนื้อที่เจ็ดไร่

หากสังเกตดีๆ จะเห็นเจ้าวิลลี่
ซุกซ่อนอยู่ตามจุดต่างๆทั่วร้านเลยค่ะ
อย่างโซนนี้คือโซนตัดเย็บ
ที่ตกแต่งด้วยหลอดได้ขนาดใหญ่บนเพดาน

เสมือนลำเลียงตุ๊กตาที่ตัดเย็บเสร็จแล้ว

มีหมีวิลลี่ร่วมโต๊ะอาหารด้วยอย่างอบอุ่นค่ะ
แต่ถ้าใครอยากนั่งรับลมโชยเย็นๆแล้วก็
ต้องโซนอัลดอร์หน้าร้าน
ที่นี่ไม่ได้ขายแค่บรรยากาศนะคะ
เรื่องรสชาติอาหารที่ร้านก็เน้นคุณภาพ
วัตถุดิบสดใหม่ทุกวัน เริ่มต้นที่เมนูสเต็กปลากระพงราดน้ำเสาวรสนำเนื้อปลาไป
ให้เนื้อปลากรอบนอกนุ่มใน
จากนั้นย่างพริกยักษ์สามสี
หน่อไม้ฝรั่ง และข้าวโพดอ่อน

โรยด้วยซอสมะเขือเทศเข้มข้นสูตรพิเศษ

ทานคู่กับน้ำสาวรสสด
สปาเกตตี้แกงเขียวหวานซีฟู้ด

ที่เด็ดอยู่ที่เครื่องแกงเขียวหวานคุก

หืม กลิ่นหอมเตะจมูกมากค่ะ

ผัดเป็นอันเสร็จเรียบร้อย

ใครที่มาที่ร้านวิลล่าเดอะแบร์ต้องไม่พลาดของหวานค่ะ

จะพาไปชิมของหวานที่เป็นเมนูใหม่ของที่ร้าน หน้าตาจะเป็นยังไงค่ะ
ที่มีส่วนผสมของขนมปังโทษทอดเนยและน้ำผึ้งป่า
สตอเบอรี่ซอส ดิปครีม และสตอเบอรี่สดแสนอร่อย
ทานคู่กับไอศครีมวานิลาค่ะ

เมนูที่โดดเด่นที่เส้นเครปชาโค
ทานคู่เคียงกับไอศครีมวานิลา
ราดด้วยซอสสตอเบอรี่น้ำผึ้งและผลไม้สด

อืม อร่อยทุกคำ
จิบด็อกเตอร์วิลลี่แก้วนี้ได้กลิ่นหอมของส้มผสมกับ root beer

แถมได้รับประทานอาหารท่ามกลางมวลหมี่น้อยใหญ่

ตั้งอยู่ที่ถนนราชพฤกษ์เปิดทุกวันตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงถึงเที่ยงคืน
กมลวันการีพัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน